แต่พูดถึงลอตเตอรี่คุณผู้ชม โอ้โหต้องข่าวนี้เลยค่ะ ค่ะ
ดาราของเราเฟี้ยวฟ้าวไงคะคุณผู้ชม

งวดนี้รางวัลที่สามถูกสิบใบ

น้องใบฟาดไปเลยแปดแสนนะจ๊ะตามด้วยนะคะ
สามตัวอีกห้าเก้าแปดค่ะยี่สิบเอ็ดใบ

เฟี้ยวฟ้าวนางก็บอกเหมือนเดิมเลยนะคะ
นี่เลยเข้าฝันมา
เป็นพ่อพญานาคเนี่ยค่ะที่วัดที่นางไปทำบุญที่เชียงใหม่

ซึ่งก็เอาเงินไปทำบุญนี่แหละค่ะ
แล้วก็จะสร้างพระกันต่อใหญ่โตเลย

ทุกครั้งเฟี้ยวฟ้าวบอกให้บอกพี่แจ๊กกะลีนหน่อย

ไงที่มาออฟฟิศเรา
จำได้แล้ววันก่อนบอกว่าฝันใช่ไหม
ใช่คือจริงพี่มนต์สิทธิ์ได้เลขหนึ่งสี่แล้วนางก็บอกน้องอ้อมนี่เป็นนักข่าว

เป็นหนึ่งห้าคุณผู้ชมปรากฏว่าก็ถูกด้วยล่ะ
ซะอย่างนั้นค่ะเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์ถูกไปแล้วจ้า
ก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยว รองวดหน้านะคะ จ้ะ
นะคะรับรองว่าเดี๋ยวได้รู้เลขเด็ดเลขดังกันแน่ค่ะ